ที่ลบบุรีค่ะมีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นต้องบอกว่า
นะคะเป็นเสียฟาร์มหมูคนนึงค่ะกำลังนั่งกินข้าวอยู่กับ
ครอบครัวแล้วอยู่อยู่เกิดระแวงกลัวว่าว่าที่ลูกเขยอะ
ก็คือแฟนของลูกสาวตัวเองอะนะจะมาเกาะแกะจะมาเหมือนกับว่าเป็นกิ๊กกับภรรยาของตัวเอง
คว้าปืนยิงลูกเขย ยิงเมียตัวเองแล้วก็ยิงลูกสาวจนเจ็บสาหัสด้วยนะคะ
ลูกชายคนเล็กเห็นเหตุการณ์อยู่ตลอดนะคะวิ่งเข้าไปแย่งปืนพ่อยิงใส่พ่อไปอีกหนึ่งนัด
เหตุการณ์นี้ตายไปสามศพเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองค่ะ โอ้โห
หน้าโรงเรือนของฟาร์มเนี่ยพบศพผู้ชายสวมกางเกงขาสั้นสีส้ม
เสื้อยืดคอกลมสีเขียวมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซอง
เข้าศีรษะหนึ่งแผลกลางหลังอีกหนึ่งแผล
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ข้างรถจักรยานยนต์นะคะ ตรวจสอบก็คือนายประหยัด
อายุหกสิบปีเป็นเจ้าของฟาร์มหมูที่เกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะ
ในกระเป๋ากางเกงของเขาเนี่ยมีกระสุนปืนลูกซองอีกสี่นัดด้วย
พอเดินเข้าไปในโรงเรือนของฟาร์มก็เจอศพผู้เสียชีวิตอีกสองศพนะคะ
อยู่บนแคร่ไม้ไผ่หนึ่งศพแล้วก็อยู่บนพื้นอีกหนึ่งศพครับ
ตรวจสอบดูศพที่อยู่บนแคร่เนี่ยคือนางกัญจนาค่ะภรรยาของนายประหยัด
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าใต้ราวนมด้านซ้ายหนึ่งนัด ส่วนตรงพื้นใต้แคร่ไม้ไผ่
พบศพนายชัยมงคลวัยยี่สิบเจ็ดปีคนนี้เป็นแฟนนุ่มของลูกสาว
นายประหยัดกับนางกัญจนานะคะก็คือเป็นว่าที่ลูกเขยนี่แหละโดนยิงเข้าศีรษะหนึ่งนัด ส่วนผู้บาดเจ็บสาหัสก็คือลูกสาวค่ะนางสาวชนาพันธ์วัยยี่สิบหกปี โดนลูกซองกระบอกเดียวกันเนี่ยยิงเข้าที่แขนซ้ายและลำ
ตัวตอนนี้กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะ
ตรวจสอบสถานที่จุดเกิดเหตุพบว่าแคร่ไม้ไผ่เนี่ยยังมีอาหารคาวหวาน
มีผลไม้วางอยู่แต่ข้าวของกระจัดกระจายหมดเลยค่ะ
รองเท้ามีคราบเลือดของผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บติดอยู่
มีปลอกกระสุนปืนลูกซองที่ยิงแล้วตกเกลื่อนอยู่ห้าปลอก มีกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองที่ยังไม่ได้ยิงตกอยู่อีกสามนัด
มีอาวุธปืนลูกซองที่ใช้ก่อเหตุที่เป็นของนายประหยัดเจ้าของฟาร์มเนี่ยอยู่บนแคร่หนึ่งกระบอก
เจ้าหน้าที่เขาก็รวบรวมทุกอย่างเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ ในที่เกิดเหตุมีหนึ่งคนค่ะที่ไม่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้ถูกยิง
ก็คือเยาวชนวัยสิบหกปีลูกชายคนเล็กของนายประหยัดกับนางกัญจนาค่ะ
เขานั่งรอเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยความตกใจแล้วก็บอกว่าเขาเป็นคนยิงพ่อตัวเองค่ะ
จากการสอบสวนเนี่ยนะคะก็รู้มาว่า ครอบครัวเนี่ยเขาไหว้เจ้าที่เจ้าทางในฟาร์มหมูกันเสร็จ
ตัวนายประหยัดนางกัญจนาสามีภรรยานะคะพ่อแม่แล้วก็ลูกสาว
นางสาวชนะพันธ์นายชายมงคลว่าที่ลูกเขยแล้วก็เยาวชนวัยสิบหกปีเนี่ย
นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งเป็นหมอดูด้วยนะคะ
นั่งล้อมวงกินข้าวอยู่ ก็พูดคุยกันว่าเออทำไมผู้เป็นพ่อถึงรู้เรื่องราวต่างๆที่คุยกัน
นางสาวชนะพันธ์ลูกสาวก็เลยพูดแซวเล่นเล่นว่าพ่อติดเครื่องดักฟังหรือเปล่าเนี่ย
รู้ไปหมดเลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง พอแกล้งยกแคร่ขึ้นมาดูค่ะ
ปรากฏว่ามีเครื่องดักฟังติดอยู่จริงด้วยอะ
อืม ก็เลยมีการแกะซิมการ์ดออกมาสักพักนึงค่ะ
ผ่านไปประมาณห้านาทีอยู่อยู่นายประหยัดคนพ่อเนี่ย
ก็ถือปืนลูกซองขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่หน้าโรงเรือนที่ทั้งห้าคนกินข้าวอยู่
แล้วก็ตรงเข้าใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงใส่นางกัญจนาภรรยาของตัวเองเสียชีวิตเป็นศพแรก
จากนั้นยิงนายชัยมงคลว่าที่ลูกเขยเสียชีวิตเป็นศพที่สอง
จากนั้นยิงนางสาวชนะพันธ์ลูกสาวได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนเยาวชนชายวัยสิบหกปีลูกชายคนเล็กเนี่ยกับหมอดูวิ่งหลบหนีไป
ตอนนั้นเนี่ยลูกชายคนเล็กเห็นว่าผู้เป็นพ่อกำลังบรรจุกระสุน
แล้วก็ตะโกนบอกให้หนีไป ตัวเขาคิดเลยว่าโอ้โหพ่อคลุมคลั่งแล้ว
พ่อจะยิงเขาแน่แน่ครับตัดสินใจวิ่งเข้าไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับพ่อ
ลั่นลงพื้นไปหนึ่งนัดแล้วตัวเขาแย่งลูกซองจากพ่อได้
ยิงเข้าพ่อที่ด้านหลังหนึ่งนัดจนพ่อล้มลง
แล้วยิงซ้ำที่หัวพ่ออีกสองนัดจนพ่อตายคาที่ค่ะ
หลังจากนั้นก็วิ่งกลับมาดูแม่ดูว่าที่พี่เขยก็พบว่าตายแล้วนะคะ
ส่วนพี่สาวเนี่ยยังไม่เสียชีวิตแต่ว่าได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตกใจทำอะไรไม่ถูกก็เลยนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น
จนชาวบ้านเขามาเจอแล้วก็เลยแจ้งตำรวจเนี่ยแหละค่ะ
ผมก็ไม่ทราบครับ ผมไม่ค่อยได้อยู่บ้าน

อยู่กัน อยู่กันสามคนครับมีน้องผม มีผมแล้วก็มีแม่
บางทีพ่อเขาจะมาอยู่ด้วยครับนานมาครั้งมานอนด้วย
มาขายหมูตอนเช้าเขาจะมาพาไปเอาหมูแล้วก็มาขาย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดลบบุรี
ก็ได้ไปพูดคุยกับนางอบเชยภรรยาอีกคนนึงของนายประหยัดนะคะ
นายประหยัดมีภรรยาสองคน ไปพูดคุยกับภรรยาอีกคนนึง
โดยนางอบเชยเนี่ยเป็นภรรยาคนแรกค่ะ
อยู่กินกับนายประหยัดมานานแล้ว
ก่อนที่นางกัญจนาผู้ตายเนี่ยจะมาเป็นภรรยาคนที่สอง
ส่วนนางสาวชนะพันธ์เนี่ยเป็นลูกติดจากสามีเก่าของนางกัญจนา
นายประหยัดกับนางกัญจนาเนี่ยมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน
ก็คือเยาวชนชายวัยสิบหกปีลูกชายคนเล็กนี่แหละ
ส่วนนายชัยมงคลก็เป็นผู้ชายคนนึงค่ะ
ที่มาชอบพอกับนางสาวชนะพันธ์ลูกสาว ลูกเลี้ยงอะเออก็เป็นแฟนของลูกเลี้ยง
ทีนี้ปรากฏว่านายชัยมงคลเนี่ยคบหากับนางสาวชนะพันธ์
ก็เข้านอกออกในทางนางกัญจนาว่าที่แม่ยายเข้าทางแม่ไง
เข้าทางผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยเข้าทางนายประหยัดสักเท่าไหร่
หลังนายประหยัดก็หงุดหงิดเลยคิดว่าอาจจะเข้าใจผิด
คิดว่านางกัญจนามีคนอื่นหรือเกิดความหึงหวง
ซื้อเครื่องดักฟังไปติดไว้ใต้แคร่แล้วก็ก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่เก็บพยานหลักฐานเอาไว้แล้วนะคะ
แล้วก็สอบปากคำคนในครอบครัวเพื่อจะหาข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น